สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐ
ต้องต้องขอบคุณนะครับทาง วิปรัฐบาลนะครับที่ได้จัดสรรเวลาให้ผมได้มีโอกาสได้อภิปรายร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวาระที่หนึ่งนะครับขั้นรับหลักการในวันนี้
นะครับ ก็ก่อนอื่น ต้องขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งท่านได้ ได้เดินได้ให้ มาชี้แจงและก็ให้ความเชื่อมั่น เกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนะครับกับพี่น้องประชาชน
ซึ่งจากที่ท่านได้ชี้แจงผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าพี่น้องประชาชนที่รับทราบเนี่ย
จะเกิดความเชื่อมั่นและก็มั่นใจในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนของรัฐบาลนะครับ
ในส่วนของพระราชบัญญัติงบประมาณอย่างที่ทุกทุกท่านนะครับก็ได้ทราบอยู่แล้วว่า
รัฐบาลจำเป็นจะต้องปรับลด ปรับลดงบประมาณเพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะในปัจจุบันนะครับ
ผมเองนี่ก็ จะอภิปรายคงไม่ไปพูดถึงตัวเลขนะครับ
แต่ผมจะสะท้อน ปัญหาสภาพของพื้นที่แล้วก็ ความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน
ซึ่งผมได้รับ ถ่ายทอดมาเพื่อจะได้ฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ในการที่จะ พิจารณา ในชั้นกรรมาธิการหรือ ในชั้นที่จะมีโอกาสจัดทำงบประมาณในวาระต่อไปนะครับ
สิ่งที่ผมอยากจะอภิปรายในเรื่อง พระราชบัญญัติงบประมาณก็คือเรื่องการบริหารจัดการน้ำครับท่านประธานครับ
ซึ่งทุกครั้งที่ได้มีโอกาสอภิปรายก็ ด้วยสภาพพื้นที่นะครับ
บ้านผมเนี่ยก็ เป็นเป็นติดแม่น้ำทั้งปิงวังยมน่านนะครับ ก็คืออำเภอบรรพตพิสัยแล้วก็อำเภอชุมแสงเนี่ย
คือผมเองได้รับ การคุยพูดคุยกับเพื่อนสมาชิก หลายท่านนะครับหลายจังหวัดตั้งแต่สุโขทัยมานะครับ
พิษณุโลกพิจิตร นะครับนครสวรรค์สิงห์บุรีชัยนาทเอง
คือทุกท่านเนี่ยพึ่งพา แหล่งน้ำหลักก็คือ แม่น้ำเจ้าพระยา ต้นน้ำก็คือเขื่อนภูมิพลแล้วก็เขื่อนสิริกิติ์ครับท่านประธาน
ก็ หลักๆครับผมผมอยากจะเห็น โครงการเมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆที่จะสามารถ เสริมศักยภาพของเขื่อนภูมิพลให้ ให้มี ศักยภาพมากมากกว่านี้ครับท่านประธานครับ
กรรมาธิการที่พิจารณาลุ่มน้ำเองเนี่ยก็ได้ศึกษานะครับแล้วก็เห็นแนวทางที่เป็นไปได้ครับในการที่จะทำให้เขื่อนภูมิพลเนี่ยมีศักยภาพที่สูงกว่านี้
ทุกวันนี้นะครับทางชัยนาทเองทางลพบุรีเองนี่ก็ต้องพึ่งพาน้ำจากเขื่อนภูมิพล แต่ปัจจุบันเนี่ย ปริมาณน้ำที่เขื่อนนะครับ ทุกวันนี้น้อยมาก
ชาวบ้านของอำเภอบรรพตวิสัยอำเภอจังหวัดพิจิตรเองเนี่ย ก็ต้องดูน้ำไหลผ่านนะครับบางครั้งเนี่ย ได้ประสานงานกับหน่วยงานทางชลประทานเนี่ยก็ได้ทราบว่าจำเป็นจะต้อง ปล่อยน้ำมาให้ทาง ลุ่มน้ำชัยนาทป่าสักหรือมาผลักดันน้ำเค็ม
พวกเราเองก็ ต้องดูน้ำไหลผ่านนะครับแต่ว่าศักยภาพในการที่จะบริหารจัดการน้ำของในพื้นที่เนี่ยอย่างน้อยนะครับอย่างแม่น้ำปิงครับท่านประธานครับผมจะยกตัวอย่างเนี่ยในสภาพปัจจุบันเนี่ยตื้นเขินอย่างมากนะครับแล้วก็ ไม่มีแหล่งที่จะชะลอน้ำหรือว่ากักเก็บน้ำ ก็ต้องขอบคุณนะครับทาง ทางสทนชเองทางกระทรวงเกษตรทางกรมชลประทานเนี่ยที่ท่านได้มี โครงการที่จะ
ฒนา นะครับในการสร้างอาคารบังคับน้ำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในช่วงเวลาที่กว่าโครงการจะสำเร็จเนี่ย แม่น้ำปิงทุกวันนี้ครับผมอยากจะให้มีการปรับปรุงนะครับมีงบประมาณที่จะลอกนะครับเพื่อจะให้แม่น้ำปิงสามารถจะเป็น แหล่งกักเก็บน้ำ ในยามที่น้ำหลากเนี่ยเพราะทุกวันนี้น้ำไหลมาก็ไหลไปเลยครับ ทางฝั่งแม่น้ำยมและแม่น้ำน่าน

สามารถที่จะนำมาใช้ได้ ส่วนต่อไปก็คือเรื่องงบประมาณในส่วนของการที่จะช่วยลดภาระของพี่น้อง โดยเฉพาะเกษตรกรครับท่านประธานและพี่น้องตามชนบท นะครับในเรื่องของการใช้พลังงานทดแทน ก็คือบ้านเรานะครับได้เปรียบจากประเทศชาติตะวันตกของเขาไม่มีแดดครับของเรานี่แดดเปรี้ยงทุกวันครับพลังงานเหลือล้นนะครับ สิ่งที่
ผมอยากจะฝากไปก็คือในเรื่องของสถานีสูบน้ำต่างๆนะครับ อยากจะได้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์เนี่ยจะช่วยลดภาระให้กับพี่น้องเกษตรกรทำให้เศรษฐกิจฐานรากจะดีขึ้นอย่างมากครับรวมทั้งประปาหมู่บ้านครับท่านประธานมีปัญหามากเพราะว่า ต้นทุนค่าไฟฟ้าสูงนะครับการบริหารจัดการของหมู่บ้านก็ลำบาก นะครับได้ยินเพื่อนสมาชิกหลายท่าน
พูดถึงเรื่องของงบประมาณผมเองเนี่ย ก็อาจจะเป็นความโชคดีนะครับผมต้องขอบคุณหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องหลายๆส่วนจริงๆภายในจังหวัดผมเองในในพื้นที่นะครับผมต้องขอบคุณทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในองค์กรส่วนท้องถิ่น
ท่านรัฐมนตรี ที่กำกับดูแลท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ที่ดูแลกระทรวงมหาดไทย ผมเองเนี่ยได้รับปัญหาพี่น้องเยอะนะครับ
หลายๆส่วนในพื้นที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอบตต่างๆ
ผมก็ นำปัญหาเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะปรึกษากับท่าน
ท่านผู้ว่า นะครับซึ่ง ผมต้องยอมรับว่าท่านผู้ว่าเนี่ย
ท่านสามารถจะบริหารจัดการในจังหวัดได้อย่างดี
สอดคล้องกับแผนนโยบายของท่านในในในพรบงบประมาณ
ที่ท่านนายกเองเนี่ยได้แถลงไว้ว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพ
ในการจัดทำงบประมาณให้ครอบคลุม ถึงหน่วยท้องถิ่นนะครับ
ในการที่ หลายหลายเรื่องครับเราสามารถใช้เงินสะสม
ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมาแก้ปัญหาได้
ในพื้นที่ผมเองมีปัญหามากมายครับ
เรื่องภัยแรง ก็ได้ได้ เงินตรงนี้นะครับ
มาช่วยนะครับถนนหนทางที่เดือดร้อนนี่ อยู่
ก็อบตต่างก็สามารถที่จะ จ่ายขาดเงินสะสมมา
มาช่วยเหลือได้นะครับนอกเหนือจากการทำแผนประจำปี
ที่จะขอรับ งบประมาณนะครับผ่านทาง กระทรวงไปเนี่ย
ผมหลายหลายโครงการผมตามนะครับปีที่ผ่านมาต้องขอบคุณที่
ท่านได้กรุณาช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในพื้นที่นะครับ
สุดท้ายครับผมเชื่อมั่นนะครับว่าการจัดทำงบประมาณในครั้งนี้นะครับ
ผมเชื่อมั่นในตัวท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐบาลทุกท่านนะครับ
ว่าท่านได้จัดทำงานอย่างดีที่สุด และมีมีประสิทธิภาพที่สุด
อีกทั้งในชั้นกรรมาธิการเองเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่ท่านสมาชิกทั้งฝ่ายค้าน
และฝ่ายรัฐบาลเนี่ยจะได้เข้าร่วมในในการพิจารณา
ในชั้นกรรมาธิการเนี่ยผมเชื่อว่าประโยชน์ ที่จะได้รับจาก
พรบงบประมาณปีสองพันหกสิบห้าจะเกิดประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนครับ
ผมก็เห็นด้วยในหลักการ ร่างพรบฉบับนี้ครับ